วันนี้ครับใครต้องใช้ทางด่วนนะ
บอกเลยข่าวดีขึ้นฟรี สาม เส้นทางแน่แต่ว่ามีเส้นทางไหนบ้าง
เดี๋ยวมาติดตามกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งหลังจากประเทศไทย
เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วเอ๊ะมันจะร้อนสักแค่ไหนกัน
เดี๋ยวมาฟังกรมอุตุเขาบอกกันในเช้านี้ต้องรู้
ข่าวดีของผู้ใช้ทางด่วนนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.
ประกาศแจ้งยกเว้นการเก็บค่าผ่านทางพิเศษสามสายครับ
ในวันนี้ หก มีนาคมวันมาคบูชา
ขึ้นฟรีได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาละ
ไปจนถึงเที่ยงคืนของคืนนี้คุณผู้ชม
เส้นทางที่ฟรีก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนขั้นที่หนึ่ง สิบเก้า ด่านด้วยกัน
ทางพิเศษศรีรัฐทางด่วนขั้นที่สอง สามสิบเอ็ด ด่าน
และทางพิเศษอุดรรัตยาบางปะอินปากเกร็ดจำนวน สิบ ด่านด้วยกัน
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ต้องใช้ทางด่วนนะครับ
แต่ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะฮะ
ส่วนมาตรการป้องกันมิจฉาชีพมาแอบอ้างหลอกลวงประชาชน
ป้องกันประชาชนจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่ทำลิงก์ปลอมขึ้นมา
เพื่อหลอกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอมหรือว่าแอปดูดเงิน
โดยแต่ละธนาคารได้ทยอยแจ้งเตือนลูกค้าอย่างธนาคารธนาคารกสิกรไทย
ยกเลิกตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์ยกเลิกมาตั้งแต่ สิบ มีนาคม
เช่นเดียวกับธนาคารออมสินและธนาคารธกสก็แจ้งยกเลิกเช่นกันครับ
แต่จะยกเว้นกรณีที่ลูกค้าขอข้อมูลผ่านช่องทางธนาคาร

ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อน
อย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ในช่วงเจ็ดวันนี้ทางภาคเหนือและอีสานความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
ที่ปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงครับทำให้อากาศเย็นในช่วงเช้า
ส่วนกลางวันอุณหภูมิเกือบ สี่สิบ องศาเลยนะ
โดยภาคเหนือเนี่ยช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา
กลางวันอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาครับ
ภาคอีสานครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา
ภาคกลาง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
ส่วนกลางวันเนี่ยร้อนเลยอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับ